เอาล่ะอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะให้ฟังกันต่อจากนี้ไป

ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า

ซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเรียกว่าทุ่มสุดตัว

ควบคุมเพลงเองตัดต่อแทบจะทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง
แต่ปรากฏว่าพอปล่อยเพลงออกมาแหม่โดนเมาส์โดนโยง
ไปบอกว่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยตั้งใจแต่งออกมาพาดพิงอดีต
ในชีวิตคนเรามันก็คงมีความรักที่บอบช้ำนะครับครับผมครับก็นั่นแหละก็ฆ่าเตือนให้ตายดีกว่า
ดีมากเหมือนแบบอินเตอร์อะไรอย่างนี้ครับก็ดีใจครับ
คือไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้เตรียมใจอะไรทั้งนั้น
ก็คือก๊อฟทำงานเพลงก๊อฟก็เขาเรียกอะไรอะเรา
เราแต่งเพลงออกมาจากความรู้สึกของเราครับก็มันก็ประมาณนั้น
ก๊อฟบอกว่าแต่งเพลงออกมาจากความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเอง
แต่ละคนมันก็มีแบบความเจ็บช้ำเรื่องส่วนตัวกันบ้าง

ใช่ส่วนเรื่องของขวัญวันคล้ายวันเกิดคุณแม่สุธิรักเนี่ยนะคะ
ก๊อฟก็ปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่ได้ให้เงินสดเหยียบล้านตามที่มีข่าวออกมานะ

ยังคงแซวน้องชายอย่างไม้พิรัต
เห็นรูปแล้วที่ไม้ลงรูปซื้อรถถอยรถให้คุณแม่ใหม่
ปีนี้ไม้เล่นใหญ่มากพี่ชายบอกว่ายอมแพ้จ้ะ

อะไรนะ

สู้ไหมล่ะครับ ถึงหลักล้านเหมือนกัน ไม่ถึง
ก็ประมาณนึงก็ปลื้มครับผมต้องผมต้องชิงให้ก่อนครับ
พอผมรู้ว่าเดี๋ยวไม้จะมีรถมาไม้เล่นใหญ่
แปลว่ารู้ว่าไม้เนี่ยจะเล่นใหญ่
ตัวเองก็เลยรีบชิ่งก่อนเพราะว่ายกทงขาวให้น้องดีกว่าปีนี้
เพราะว่าน้องงานเยอะกว่าแน่นกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร

ลูกคนไหนให้คุณแม่ก็ดีใจทั้งนั้นแหละ

เขามีแฟนแบงค์สมัยก่อน
โน่นก็ไม่ดี เนี่ยก็ไม่ดียังจำได้